ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น โบราณว่าไว้นะฮะ ค่ะ
เจ้าของสวนยางคนหนึ่งเจอโจรมาขโมยยางก้อนถ้วยหลายรอบแล้ว
พยายามตาม จับหลายทีจับไม่ได้ซักที ล่าสุดความพยายามเป็นผลแล้วครับอืม
โอ้โหตะโกนบอกเลยเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นจะก้มหน้าทำไมนี่นะฮะ
โฉมหน้าของโจรครับซึ่งเจ้าของสวนยางกับผู้ใหญ่บ้านและฝ่ายปกครอง
ช่วยกันจับเอาไว้ได้กลางสวนยางพาราพื้นที่หมู่หกตำบลป่าแก่บ่อหินจังหวัดสตูลครับ
แล้วก็ใช้ผ้ามัดมือทั้งสองข้างไพร่หลังเอาไว้แล้วก็นำตัวส่งให้ตำรวจดำเนินคดี
เจ้าของสวนยางชื่อว่าคุณวนิชชาครับ
เธอเล่าว่าที่ผ่านมาเนี่ยยางก้อนถ้วยหรือว่าขี้ยางของเธอถูกคนร้ายมาขโมยบ่อยมาก
ก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเอาไว้นำกำลังไปซุ่มจับหลายครั้ง
แต่ไม่เคยจับได้เลยพอเผลอก็ถูกขโมยไปอีกเธอไม่ละความพยายามครับ
เมื่อวานนี้พาสารวัตรกำนันและเจ้าหน้าที่รักษาความสงบในหมู่บ้าน
ซุ่มดูซุ่มจับอีกครั้งกระทั่งบ่ายสองคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
จอดที่บริเวณสวนยางแล้วก็เริ่มทำการขโมยก้อนยางถ้วยใส่ถุงพลาสติกสีดำไป
เจ้าหน้าที่ทั้งหมดร่วมกันแสดงตัวจับเลยครับแล้วก็มัดไว้ส่งให้ตำรวจพร้อมกับของกลางเป็นยางก้อนถ้วยสิบกิโลด้วยกัน
ผู้ต้องหาชื่อว่านายลอระอ้างว่าเพิ่งจะทำเป็นครั้งที่สองเองพี่ครั้งแรกเนี่ยมากับเพื่อนสองคน
แต่ตำรวจไม่เชื่อครับนำตัวไปตรวจปัสสาวะโป๊ะเชะเจอสารเสพติด
ก็เลยโดนคดีลักทรัพย์และเสพยาไปด้วยครับ